คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจนครบานบางเขนได้รับแจ้งเหตุว่ามีเหตุยิงกันที่สนามมวยลุมพินีนะคะ
ครับ คือมวยคู่เอกจบเนี่ยแต่เซียนมวยเขาไม่จบอะค่ะ
เขาทะเลาะกันฝ่ายหนึ่งเนี่ยตัวเล็กกว่าสู้ไม่ไหว
ชักปืนออกมายิงอีกฝ่ายหนึ่งจนบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตนะคะ
โดยใช้ปืนเก้ามิลลิเมตรนะคะผู้เสียชีวิตเป็นเซียนมวยชื่อดังนะคะ
ฉายาดาสะพานใหม่หรือนายอัศดาทัพน้อยอายุสี่สิบแปดปี
ส่วนคนก่อเหตุก็เซียนมวยเหมือนกันนะคะก็คือนายอำนาจอินสุวรรณโนหรือบอลใต้
บอลใต้กับเพื่อนเนี่ยร่วมกันก่อเหตุก็คือใช้ปืนรัวยิงใส่แบบสี่นัดเลยอะค่ะ
ดาสะพานใหม่เนี่ยล้มลงแล้วก็อาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไป
แต่นักข่าวของเรารายงานข่าวเบื้องต้นบอกว่าบอลใต้ที่ตำรวจตามจับตัวอยู่เนี่ยนะคะ
แต่เรามีภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นวินาทีที่ยิงปืนใส่กันเลยอะค่ะเดี๋ยวลองไปดูกันก่อน
นี่นะคะก็คือเป็นจังหวะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะนะคะ
ก็จะได้เห็นว่าคือบอลใต้เซียนมวยชื่อดังกับเพื่อนเนี่ยเขาทะเลาะกับดาสะพานใหม่ในอัสดาทับน้อยอายุ สี่สิบแปด ปี
คือทะเลาะกันก่อนแล้วก็รัวปืนใส่เนี่ยตามภาพจากกล้องวงจรปิดมันไม่มีเสียงแต่ว่าถ้าเกิดสังเกตดูดีจะเห็นว่ายิงใส่ในประมาณสี่นัดได้นะคะ
แล้วคือยิงในระยะแบบประชิดตัวเลยอะค่ะแล้วก็อาศัยช่วงชุนละมุนพอยิงเสร็จก็หลบหนีไปเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
ดาวสะพานใหม่ก็คือคนที่ถูกยิงแล้วก็ล้มลงไปเนี่ยนะฮะ เสื้อสีน้ำเงินในกล้องวงจรปิด
ใช่ค่ะตัวบอลใต้เนี่ยใส่เสื้อยืดแขนสั้นสีดำกางเกงยีนนะคะมือข้างขวาเนี่ยถือปืนเอาไว้ ช่วงจังหวะก่อเหตุในกล้องวงจรปิดนะคะ ครับ

ใช่ไงอืมทีนี้ค่ะหลังเกิดเหตุพันตำรวจเอกอำนาจอินทรสวนผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบางเขนก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยก็มีกองเลือดมีปลอกกระสุนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่สี่ปลอกหัวกระสุนหนึ่งหัวจากการสอบถามพยานที่เห็นเหตุการณ์ค่ะ
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยดาสะพานใหม่ก็ไปดูมวยที่สนามมวยเวทีลุมพินีนะคะแล้วก็เจอกับบอลใต้แต่ทั้งคู่เนี่ยเขาเคยมีเรื่องกันมาก่อน
เคยชกต่อยกันในสนามมวยลุมพินีมาก่อน มวยคู่เอกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็คือเสือคิมสิทธิ์สอทอแต๋วกับเพชรอู่ทองอขวัญเมือง
พอคู่เอกเนี่ยชกเสร็จ มวยจบ เซียนมวยเขาไม่จบเขาเดินลงมาเจอกันแล้วเขาก็ต่อยกันเลยอะค่ะต่อยกันตั้งแต่บันไดข้างสนามมวยนะคะ
แล้วก็จมกองเลือดอยู่ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะบอลใต้ก็อาศัยช่วงชุลมุนขึ้นรถหนีไปคือรถก็เหมือนสตาร์ทเครื่องรออยู่เลยอะค่ะ ครับ

วันนี้ญาติและเพื่อนของผู้ตายไปที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลภูมิพลนะคะ
เพื่อไปรับศพนำไปประกอบพิธีทางศาสนา
เจ้าหน้าที่เคลื่อนโลงศพออกมาขึ้นรถ
ญาติเพื่อนก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจโดยเฉพาะครอบครัวค่ะ
ครอบครัวบอกว่ายังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์นี้แล้วก็ยังไม่พร้อมจะให้ข้อมูลอะไรกับสื่อมวลชนนะคะ
ส่วนพิธีรดน้ำศพที่วัดราชนิยมธรรมหรือวัดหนองผักชีเขตสายไหม
ก็มีคนในแวดวงมวยไปกันเยอะเลยนะคะ
ก็ไปแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ลูกชายของผู้เสียชีวิตค่ะบอกว่าก่อนหน้านี้พ่อก็เคยสอนว่าอย่าใช้ชีวิตตามพ่อนะ
ให้ตั้งใจเรียนหนังสือให้เป็นคนดี
คือวันเกิดเหตุรู้ข่าวตอนสี่ทุ่มว่าพ่อถูกยิงนะคะ
ลูกชายบอกตกใจมากทำอะไรไม่ถูกในใจก็ได้แต่ภาวนาว่าขอให้พ่อไม่เป็นอะไร
แต่สุดท้ายพ่อก็เสียชีวิตครอบครัวเสียใจมากและยังทำใจไม่ได้ค่ะ ไอ้สายอาชีพเนี้ยพ่อเขาก็พูดอยู่เสมอว่าอย่าอย่าเดินตามพ่อพ่อสอนเสมอว่า เรียนให้ดีเรียนให้เก่งอย่าอย่าเกเร พ่อพ่อลำบากมาก่อนพ่อเหนื่อย พ่อก็สอนผมตลอดว่าให้เป็นคนดีให้เรียนให้ตั้งใจเรียนหนัง
พ่อสบายมากแบบกว่าจะออกไปคือไม่ลังเลอะไรเลยแบบ ปกติแกจะพก นู่นพกนี่ไปแต่วันนี้แกไม่พกอะไรเลยแกไม่พกอะไรไปป้องกันตัวเลย
แล้วมารู้ข่าวอีกทีเนี่ยสี่ทุ่มเนี่ยคือผมผมใจหายเลยตอนนั้นผมทำอะไรไม่ถูก
ว่าพ่อผมโดนยิงไงโดน ผมทำอะไรไม่ถูกตอนนั้นคือ แม่ก็ขับรถออกไปหาพ่อผมก็ไม่ได้ถามว่าไปไหน
แล้วก็เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะ คนนี้ชื่อว่าในตูนนะคะก็บอกว่ารู้จักกับดาสะพานใหม่ผู้ตายเนี่ย ครับ

ก่อนเกิดเหตุดาสะพานใหม่โทรศัพท์ไปหาในตูนเนี่ยค่ะก็บอกว่าเนี่ยมีเรื่องที่สนามมวยเวทีลุมพินี
เขาก็เลยรีบไปแล้วก็บอกกับดาวว่า รอกันก่อนคุยก่อนเคลียร์ปัญหากับในบอลก่อน
แต่พอมวยชกเสร็จนะคะ บอลเดินลงบันไดมา
เจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยก็ให้ทั้งสองฝ่ายออกไปคุยกันด้านนอกปรากฏว่าฝ่ายของในบอลเนี่ย
ใช่ด้านของผู้ตายน้อยกว่าครึ่งครึ่งมีกันแค่สิบคน
ในบอลเดินกลับไปที่รถแล้วย้อนกลับมาเอาปืนออกมาด้วยค่ะทีนี้
แล้วก็ตรงไปหาดาสะพานใหม่เนี่ยนะคะ แล้วก็หนึ่งในกลุ่มของบอลกระโดดไปล็อกคอดาจนล้ม
จังหวะนั้นนะคะบอลก็ชักปืนออกมาคือจ่อยิงแบบระยะประชิดเลยอะ
จ่อยิงดาสะพานใหม่แล้วก็หันปืนไปที่ในตูนคนที่ให้ข้อมูลเราด้วยนะ
เพราะเขาอยู่ในเหตุการณ์หันปืนไปในตูนด้วยแต่ในตูนเนี่ยวิ่งหนีขึ้นรถ
แล้วก็ในบอลเนี่ย พอก่อเหตุเสร็จยิงไปสี่นัดได้
ก็วิ่งขึ้นรถที่ติดเครื่องรออยู่สาเหตุก็เลยคาดว่ามีปัญหาความขัดแย้งส่วนตัวนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ทั้งคู่เคยมีเรื่องกันมาก่อนทะเลาะกันมาก่อนเมื่อสามเดือนก่อนนะคะ
พี่ดาโทรมาบอกเฮ้ยมีปัญหาที่สนามมวยใช่ไหมผมพอผมไปถึงเนี่ย
ผมก็ยืนคุยกับเขาว่าเดี๋ยวรอคุยกับมันก่อนรอเคลียร์รออะไรกันก่อนอะไรอย่างนี้
พอมวยเลิกเขาก็ลงมาบอลใต้อะไรมันก็ลงมา พอลงลงลงมาปุ๊บเนี่ย
ลงมาปุ๊บสหก็ไล่ไปคุยกันคุยกันนอกหน้านอกสนามมวย
เขาก็เดินไปด้านข้างพอเดินไปด้านข้างก็มีพวกเขายืนรออยู่แล้ว
ยืนรออยู่ตรงข้างกระดายแล้วแล้วก็ผมก็ยืนยืนอยู่คู่กับพี่ดา
พออยู่คู่พิดาปุ๊บ บอลต้าเนี่ยก็เลยเดินไปหลังรถ
ไม่ทราบว่าเดินไปเดินไปอะไรเราเราตรงนั้นผมไม่เห็นไง
พอสักพักนึงเนี่ยเขาถือปืนเดินขึ้นมา
ถือปืนเดินขึ้นมาหาพี่ดาแล้วก็มีคนหนึ่งใส่เสื้อสีเหลือง
ผมไม่ทราบว่าว่าใครอะไรกระโดดฟ้าฟ้าฟ้าฟ้าฟ้า
คอพิดาลงมาตรงกระดายก็ผมก็ลงมาด้วยพอลงมาผมก็หลุด
เหมือนเพราะว่าผมไม่ล้มผมก็หลุดออกไปข้างไปตรงช่วงตรงกลางรถพอดี
ยิงประมาณหกนัดที่เราไปเนี่ยเราไม่ได้จะไปหาเรื่องเขา
คือเราก็ไปกลายเป็นป้องปามเพราะว่าเขาก็พวกเยอะเราก็พวก
เราก็ไปกันแค่ไปดูแลพี่เราแค่นั้นเอง
ทางพวกผมก็ไม่ได้มีวงอาวุธปืนอะไรไป

เพราะทางเราก็ไม่ได้ทำอะไรเขามีแต่เขามาไฟ
ขณะที่นายเจษฎาพึ่งเทพาเพื่อนของดาวสะพานใหม่

เป็นที่รู้จักและเคารพของแฟนมวยเป็นคนนิสัยดี
ส่วนความขัดแย้งระหว่างผู้ตายกับคู่กรณีเกิดจากการเดิมพันมวย
แล้วฝ่ายที่แพ้ไม่จ่ายเงินตามที่วางเดิมพันไว้
โดยมองว่าการกระทำดังกล่าวโหดเยี่ยมเกินไปเพราะดูจากบาดแผลพบว่า
ถูกจ่อยิงหลายนัดที่คอจนสร้อยทองขาด
ผู้ตายเป็นเสาหลักของครอบครัวมีลูกสามคน
อยากให้ตำรวจติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
พร้อมฝากให้ทางสนามมวยวางมาตรการดูแลความปลอดภัยให้มากกว่านี้
ไม่ควรให้บรรดาเซียนมวยพกปืนเข้ามาในพื้นที่สนามมวย
ส่วนเซียนมวยคู่กรณีเจ้าของฉายาบอลใต้
อยากให้มามอบตัวกับตำรวจเพื่อรับโทษตามกฎหมาย
สำหรับความคืบหน้าด้านคดีพันตำรวจเอกอำนาจอินทรสวนภูมิกับการสอนอบางเขน
บอกว่าขณะนี้พนักงานสอบสวนสอบปากคำพยานไปแล้วสิบปาก
อยู่ระหว่างขอสารอนุมัติหมายจับนายอำนาจอินสุวรรณโนหรือบอลใต้
ส่วนการติดตามตัวผู้ต้องหาเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนอยู่ระหว่างเร่งติดตามไล่ล่า
พร้อมเตรียมออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มเติมหากพบมีผู้ร่วมก่อเหตุ
โดยมีรายงานว่าในบอลใต้นั้นอาจจะติดต่อขอมอบตัว
ส่วนที่มีรายงานว่าเคยก่อคดีแบบนี้มาแล้วสามครั้ง
ตำรวจกำลังตรวจสอบประวัติคดีอยู่นะครับ
พันเอกสมสกุลวิจิตภาพหรือว่าเสเปิ่น
เลขาธิการสนามมวยเวทีลุมพินี
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าที่ผ่านมาสนามมวยลุมพินี
พยายามเข้มงวดเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยในพื้นที่
โดยจัดให้มีเจ้าหน้าที่คอยตรวจตรา
ไม่ให้ทุกคนเอาอาวุธเข้าไปภายในเพื่อป้องกันเหตุร้าย
แต่คนร้ายได้ก่อเหตุที่ทางออกข้างสนามใกล้จุดจอดรถ
มีการส่งต่ออาวุธปืนจากบริเวณดังกล่าว

ส่วนเรื่องความขัดแย้งน่าจะเกิดขึ้นก่อนหน้านี้
ด้วยความที่เป็นเซียนมวยตระเวนดูมวยหลายเวที
ก็มีโอกาสที่จะปะทะคารมกันจนเป็นความแค้นสะสมเป็นคู่อริ
ก่อนจะมาปะทุที่สนามมวยลุมพินีเมื่อคืนนี้
จึงอยากฝากถึงบรรดาเซียนมวยทั้งหลายให้รู้จักควบคุมอารมณ์
รู้จักยุติปัญหาด้วยการพูดคุยกันนะฮะ